ระวังให้ดีคุณผู้ชมว่าเหตุการณ์นี้

รถตู้คุณผู้ชมไปเสียหลักพลิกคว่ำตกร่องกลางถนนครับ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาแล้วไฟมันลุกท่วม
เสียชีวิตสิบเอ็ดศพรอดมาเพียงหนึ่งคนเท่านั้น
คือรถตู้เนอะประตูทางออกมันก็มีแค่บริเวณประตูด้านหน้าใช่ไหม
แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาคนข้างในก็ออกมายากลำบากแล้ว
พอมันมีไฟลุกไหม้แบบนี้มันก็ยิ่งแบบเนี่ยฮะคุณผู้ชม
เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกมหนึ่งร้อยถนนมิตรภาพ
ในพื้นที่บ้านมจบกอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาช่วงค่ำของเมื่อวาน
ตำรวจไปตรวจสอบคุณผู้ชมพอเข้าไปถึงเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์นี้แล้ว
ไฟมันลุกท่วมทั้งคันแบบนี้แล้วนะฮะเป็นรถตู้โดยสาร
สภาพเนี่ยมันไปตะแคงตกอยู่ที่ร่องกลางถนนแล้วมีไฟลุกท่วมแบบเนี้ยนะฮะ
ดับเพลิงก็ต้องช่วยกันฉีดน้ำดับเพลิงแต่มันก็ไม่ทันคุณผู้ชมครับ
แล้วที่สำคัญตอนที่ไปถึงเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งคลานออกมาจากรถ
รอดคนเดียว โอ้โห นะทีมกู้ภัยต้องดึงตัวออกมาให้พ้นรัศมีของเปลวเพลิงก่อน
ทราบชื่อภายหลังคือนายธนชิตกิ่งแก้วอายุประมาณยี่สิบปี
จากนั้นเนี่ยเพลิงก็โหไหม้รถอย่างหนักเลยหลายชั่วโมงครับนะจนเหลือแต่ซากเหล็กแบบนี้นะฮะ
หลังเพลิงสงบคุณผู้ชมนะสิ่งที่มันสลดใจยิ่งนักเลยเนี่ยมีคนเสียชีวิตถูกเพลิงคลอกทั้งเป็นเนี่ยสิบเอ็ดศพ
สภาพคือจำไม่ได้ว่าใครเป็นใครมันก็โดนคลอกร่างกายหงิกงอกันไปดำเป็นตอตะโกแล้วก็ต้องลำเลียงผู้เสียชีวิตออกมา
แล้วก็นำไปชนสูตรต่อที่โรงพยาบาลและรอประสานญาติต่อไป ทีนี้ไปถามคนที่รอดชีวิต
นายธนชิตหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้โอ้โหยิ่งกว่ายิ่งกว่าปฏิหาร
ยิ่งกว่าใดเลย เออหนึ่งเดียวนะครับเขาก็บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะ รอดมาหนึ่งเดียว
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมคงคิดนะว่าเขานั่งตรงไหนถึงได้รอดมาได้
นะฮะคือเขาเนี่ยนั่งอยู่บนรถตู้โดยสารคันนี้บริเวณนั่งตรงกลางรถ
เดินทางมาจากอำนาจเจริญจะไปทำธุระที่กรุงเทพ แล้วตัวเขาหลับมาตลอดทาง
แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าเอ๊ะคนขับก็ไม่ได้ขับเร็วมากเลยนะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมันมีเสียงกระแทกกับบางสิ่งบางอย่างเสียงดังเขาก็ตกใจตื่น
จังหวะที่ตื่นขึ้นมารถพลิกคว่ำไปแล้วนะฮะพอรถหยุดนิ่งปุ๊บ
มีเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือระงมไปหมดเลยแล้วเขาเห็นแล้วว่าไฟมันลุกไหม้ อืม
นะฮะทีนี้เหมือนประตูข้างหลังมันพอมันกระแทกแล้วมันเปิดออก
เขาก็เลยคลานคลานคลานคลานออกมาจากประตูข้างหลังแล้วทำให้เขารอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
บางคนคิดว่าเฮ้ยนั่งประตูหน้าจะสามารถออกมาได้ก่อนไหม
คือบางทีคนหลับแล้วพอมันกระแทกมันก็หมดสติไปแล้ว
เพลิงลุกไหม้ก็ไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้แต่ทางด้านของคุณธนชิต
พอรถมันกระแทกเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วเหมือนว่าเขายังมีสติอยู่
เขาก็เลยคลานออกมาจากประตูข้างหลังที่มันกระแทกและเปิดออกไปแบบนี้
ทำให้รอดชีวิตนะครับนะฮะอ้าวหวังใจว่าวันนี้วันเที่ยวเนอะ
ท่านขับรถหรือว่าไปกับครอบครัวโดยเฉพาะคนขับรถโดยสารนะฮะ
ก็ขับรถด้วยความระมัดระวัง
เหตุการณ์นี้เราไม่ทราบว่าคนขับเขาเขาหลับในหรือเปล่า
หรือมันเกิดเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเดี๋ยวคงให้ตำรวจเขาตรวจสอบต่อไป
อีกอย่างหนึ่งคือต้องเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทางทุกครั้งด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ นะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะคุณผู้